ส่วนอีกคลิปที่เป็นข่าวดังนั่นคือกรณีที่ครูฝึกไปทำร้ายร่างกาย อืมครับ
ทหารที่เรียนหลักสูตรม้าจู่โจมของทหารม้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ
ปรากฏว่าคุณพ่อของทหารที่ถูกทำร้ายร่างกายในคลิปตอนนี้ออกมาพูดแล้วล่ะ
บอกว่าครูฝึกเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ
ให้ผู้ที่ก่อเหตุรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือร้อยตรีสุรเชษวัฒนสนทิชาวอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ข้าราชการบำนานอดีตกำลังพลของกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์
ซึ่งเป็นพ่อของสิบตรีปรัชญาวัฒนสนทิ
นักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่สิบเก้า
ที่ถูกครูฝึกทำโทษจนเป็นคลิปโด่งดังในขณะนี้นะคะ
แสดงความเห็นบอกว่าในฐานะที่ตัวเองก็เป็นทหารเหมือนกัน
การลงโทษลักษณะนี้จริงแล้วไม่มี
หากทำผิดวินัยก็จะมีบทลงโทษตามแบบธรรมเนียมทหารเช่นอะไรบ้าง
ก็จะมีการตัดคะแนนพ้นสภาพความเป็นทหาร
อาจจะส่งตัวกลับหน่วยต้นสังกัดให้เป็นผู้พิจารณาโทษ
เหล่านี้แหละค่ะนี่คือการลงโทษแบบธรรมเนียมทหาร
เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องความรับผิดชอบไปยังผู้ที่กระทำผิด
และแผนกการรบพิเศษการฝึกหลักสูตรจู่โจม
ของศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรี
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จริงแล้วไม่ควรเกิดขึ้น
นอกจากนี้นะคะขอบคุณผู้บังคับบัญชาภายในหน่วย
ที่ได้มีการตรวจสอบหลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ฟังเสียงพ่อของทหารที่ถูกทำร้ายร่างกายค่ะ ผมถามนิดนึงถ้าไม่มีคลิปออกมาลูกผมเจ็บฟรีตายฟรีไหมครับ ผมต้องการให้สื่อ สังคมและประชาชนทราบว่า
เป็นผู้ที่มีพ่อมีแม่ ผมไม่สามารถนิ่งดูดายได้ในความเป็นพ่อที่ต้องปฏิบัติต่อลูก
ส่วนทั้งเรื่องการบังคับบัญชาวินัย
หน่วยที่รับผิดชอบนะครับ
ผมต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า
และ ผู้บังคับบัญชาภายในหน่วยนะครับที่ได้กรุณาตรวจสอบ
สอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าว
กรณีดังกล่าวนะครับ ผมคิดว่า

ไม่ต้องการดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ต้องการประกาศให้รู้ว่าผู้ถูกกระทำไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าในที่เกิดเหตุวันนั้น
มีนายทหารปกครองหลายต่อหลายคน
แต่ไม่มีใครห้ามปรามในสิ่งที่เกิดขึ้น
ทหารหลักสูตรจู่โจมจริงเป็นทหารหลักสูตรที่ค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควร

แต่ว่าทางพบทบก็บอกว่า

แต่ต้องฝึกอยู่ในกรอบของทบการลงโทษก็ต้องอยู่ในกรอบ
แล้วก็ตอนนี้พบทบดูเรื่องนี้แล้ว
ต้องระมัดระวังเรื่องของการฝึก

แล้วก็หากพบว่ามีการลงโทษแบบนี้อีก
ผู้บังคับหน่วยก็โดนลงโทษเหมือนกัน